มีควันหลงแล้วก็ข่าวสารความเคลื่อนไหวหลังจากที่ไทยเนี่ยแพ้ให้กับซาอุดิอาระเบียไปศูนย์ต่อหนึ่งในรอบแปดทีมสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
ประเด็นที่ถูกพูดถึงแน่นอนไม่พ้นเรื่องของผู้ตัดสิน
ในเรื่องของการตัดสินแล้วก็รูปเกมจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นรองมากนะครับ
คือถามว่าถ้าไม่โดนจังหวะนั้นอาจจะพอที่จะยื้อต่อได้
ยืดเยื้อไปอาจจะมองไปไกลถึงช่วงจุดโทษได้เลยด้วยซ้ำนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาพูดคุยกันต่อเพราะว่าสิ่งที่หลายคนต้องการก็คือสมาคมจะพยายามขับ
เคลื่อนเรื่องนี้อย่างไรบ้างล่าสุดเนี่ยคุณไปเมื่อเมื่อเช้าป่ะ มีคลิป อ่าคือเขาส่งเหมือนกับว่าทางสมาคมเองเนี่ยเขาก็มีการยื่นเรื่อง ครับไม่ได้ไปแต่ว่า ได้รับรายงานมา

นะครับก็เดี๋ยวให้ดูจังหวะนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ
จังหวะที่ผู้ตัดสินให้จุดโทษจังหวะนี้นะครับ
แล้วเราก็เสียจุดโทษไปนะครับ

นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นให้ข้างใน

คือเรื่องของการดึงก็คือว่า ดึงนะครับไม่ว่าจะดึงจากตรงไหนก็ตามนะครับ
ถ้าเขาให้แบบนี้แสดงว่าเขาเห็นว่าเราดึงแล้วไปปล่อยในเขตโทษ

แต่ปัญหาคือว่าพวกเราไม่เห็นไง

แต่ข้อนี้มันเป็นหนึ่งในกรณีที่

ยกเว้นว่าไม่จำเป็นต้องเดินไปดูที่จอก็ได้

มันดึงจริงถึงในกรอบเขตโทษจริงหรือเปล่า

แค่นั้นเองคือเราเราเสียเนี่ยเราไม่มีปัญหานะแต่สวยเรื่องลูกลูกสไลด์หลังเนี่ยอันนี้ตัดไปเลยนะเราแฟร์ชาร์จนะเนี่ยจังหวะนี้เราโดนบอลก่อนอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งแล้วอย่างที่ข้าวบอกเลยเอาแค่จังหวะแรกว่าดึงเสื้อเนี่ยดึงเข้าไปถึงในเขตโทษหรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ย
บอลเปิดเผยนะครับว่ายื่นไปทันทีนะครับหลังจากจบเกมเลยนะครับ
ไม่ได้แบบรอให้ถึงวันนี้เรายื่นคือยื่นเลยหลังจากจบเกม สาม ประเด็นครับ
ก็คือจากประเทศโอมานเนี่ยมาตัดสินในเกมที่มีคู่แข่งของเรามีชายแดนที่ติดกับประเทศโอมาน
ก็คือซาอุดิอาราเบียมันติดกันเลยแล้วมันคืออยู่ในเขตภูมิภาคเดียวกัน
เหมือนกับถ้าเราเตะแล้วเอาเวียดนามมาเป่าให้เรามาเลเซียเป่าให้เราอยู่ในแถบอย่างนี้ว่างั้นเถอะ
ครับนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ยื่นเข้าไปแต่แน่นอน ไม่ได้ไม่ได้เป็นครั้งแรก
เพราะว่าในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยผู้ตัดสินคนนี้เคยเป่าซาอุดิอาระเบียชุดใหญ่มาแล้วด้วย นะครับ อืม
เกมที่เจอกับปาเลสไตน์ ซึ่งในเกมนั้นไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างที่บอกนะครับ
แต่ว่าพอมันมีปัญหาแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่า เอ เอฟ ซี ก็คงต้องนำปัญหานี้ไปพิจารณาในอนาคตแล้วแหละ
แล้วจริงอย่างที่เราคุยกันว่าชื่อเนี่ยเขาจะออกก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องสักมาหนึ่งวันถูกไหม
คราวนี้เนี่ยชื่อคนนี้ก็เคยเป่าให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เราเจอกับเวียดนามในเกมบอลโลกล่าสุดที่ได้จุดโทษแล้วธีราทรยิงไม่เข้า
แต่ถามว่าเขาเคยเป่าให้เราได้เปรียบไหมโอเคก็ต้องยอมรับว่าหลักฐานมันก็มีแต่ว่าเคสเนี้ยพอมีปัญหาเนี่ยหลังจากนี้ผมเชื่อว่าชื่อคนคนนี้จะต้องจะต้องถูกจำไว้อยู่แล้วนะครับว่าสมาคมก็ต้องเล็งแล้วว่าถ้าเขาหน้าดันจะต้องมีชื่อหมุนมาเป่าเราอีกเนี่ยอาจจะต้องถูกท้วงติงแน่นอน

ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่ข้าวเคยบอกเลยว่าทุกคนทราบกันดีอะ
เราเคยมีปัญหาผู้ตัดสินพวกชาวฮ่องกงชาวจีนอะไรอย่างเงี้ย ครับ
หลังจากนี้คือสมาคมเขาก็มีการเฝ้าระวัง
ถ้าเห็นชื่อปั๊บเนี่ยก็แจ้งไปขอเปลี่ยน
ผมว่าเขาให้เปลี่ยนอยู่แล้วแหละ ครับนะครับ
แล้วก็เรื่องของการจัดผู้ตัดสินที่อยู่ในโซนเดียวกัน
แล้วมาตัดสินในเกมระดับใหญ่แบบนี้เนี่ย
ในอนาคตข้างหน้าว่ามันสมควรหรือเปล่านะครับ

สถิติที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือ
เราเจอกันเจ็ดครั้งนะครับในฟุตบอลระดับทวีปนะครับ
เราเสียจุดโทษให้เขาไปสี่แมชเลยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มันแสดงให้เห็นว่าจริงแล้วเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้เรื่องของเกมฟุตบอลอย่างเดียวหรือเปล่า

ก็สามารถที่จะพูดได้เพราะว่าเรามีหลักฐานในการยืนยัน
แบบนั้นซึ่งก็ต้องพูดกันอีกว่า
รายการที่เสียส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายการสำคัญ
เช่นคัดบอลโลกหรือว่าชิงแชมป์เอเชีย
ที่มันมีโคต้าโอลิมปิกเป็นเดิมพันธุ์อะไรอย่างนี้
มันมากกว่าการแข่งแบบยิงหนึ่งได้ถึงสองได้เป็นอย่างนั้น
ไล่ให้ดูเลยปี สองพันสิบเอ็ด อันนั้นนานละนะครับ
จังหวะที่เราเจอกับซาอุตอนคัดบอลโลกปี สองพันสิบสี่ นะครับ
จังหวะนี้เนี่ยจุดโทษก็ดูดูแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหามากนักนะครับ
แล้วเกมนั้นธีรทรเราโดนใบแดงแต่อันนี้เราเราฟาวจริง
อันนี้ก็ต้องยอมรับเราฟาวจริงนะครับ
เป็นจังหวะเสียจุดโทษ เกมแรกในรอบ สิบ ปีที่เรานำมานำเสนอนะครับ
เกมนัดแรกที่เราเสมอซาอุดิอาราเบียจังหวะนี้มีปัญหาเล็กน้อย
มีปัญหาตรงที่ว่าจริงแล้วมันก่อนเข้ากรอบหรือเปล่า
แล้วล้มก่อนที่จะเข้ากรอบด้วย
ถ้าดูจากจังหวะนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยสมพรยศเซฟได้
จังหวะนี้สุดท้ายเราเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
นะครับ คืออันนี้พุ่งถูกอันนี้เราไม่เสียประตู
แล้วก็เกมที่ถูกพูดถึงอีกเกมหนึ่ง

เกมนี้ครับที่สหรัฐไปทำฟาวจังหวะนี้
ตังร้องไห้คนไทยก็เสียใจทั้งประเทศ
ว่ามันเป็นเกมแรกของการเปิดหัวแล้วมันไม่แฟร์ อืมซึ่งจริงๆแล้ว
ถ้ามองกันจริงเนี่ย ก็ไม่ฟาวนะ

จริงมันขืนตัวได้
เพราะว่าบอลก็จะอยู่ในการครอบครองของตัวเอง

เรานิดนึงว่าเขาน่าจะบังแล้วไปต่อได้
แต่เขาเลือกที่จะล้มเพื่อเอาจุดโทษนะครับ นะครับอันนั้นก็เจ็บแค้นเราไปในเกมนั้น

ถ้า ถ้าสมมุติว่าเป็นเกมในระดับแบบนี้เนี่ย
ผมว่าก็คงต้องพิจารณากันใหม่แล้วล่ะ
เพราะปัญหามันมีอยู่ทุกเกมที่เราเจอกับเขาเลย ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยการเข้าบอลแบบแฟร์ช้าหรือไม่แฟร์เนี่ยนะ
คนที่เล่นด้วยกันสองคนคือคนเข้ากับคนที่โดนเข้า
มันรู้แก่ใจรู้แก่ใจว่าเข้าแบบนี้

ฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่สปีริตแล้วแหละ
แต่ของวันนี้พูดตรงอีกทีว่ามันก็ว่ากันไม่ได้ถูกไหมครับ

อากิระนิชิโนเฮดโค้ชของทีมชาติไทย
ว่าตลอดรอบแรกสี่นัดคิดว่านักเตะน่าจะได้ประสบการณ์อย่างมากเลย
เขาก็วางให้นักเตะชุดนี้จะเป็นกำลังหลักต่อยอด

เพราะว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของสมาคมนะครับ
ที่จะนำนักเตะเหล่านี้ต่อยอดเข้าไป
เพราะตอนนั้นเขาก็เพิ่มทีมแล้วในรอบสุดท้ายนะครับ
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องพยายามหาโปรแกรมให้ทีมเหล่านี้เนี่ย
ให้ทีมชุดนี้ได้มีโปรแกรมอุ่นเครื่องในระดับต่างประเทศ
ระดับทวนาเมนต์บ้างเพื่อสร้างความต่อเนื่องต่อไปครับ

ก็คือว่าต้องทำทีมคู่ขนานนะ

หรือว่าคุณจะทำโปรแกรมอุ่นเครื่อง

เด็กจะได้มีการเล่นในวิธีการเล่นที่เป็นเกมจริง